การแสดงละครนอกนั้นเป็นรูปแบบการแสดงที่ไม่มีพิธีรีตองหรือขนบธรรมเนียมประเพณีเคร่งครัด
ดังนั้นจึงมีความเรียบง่ายนับตั้งแต่ในเรื่องของฉากหรือพื้นที่การจัดแสดง
อุปกรณ์เครื่องแต่งกายที่นำมาใช้ จนมาถึงตัวแสดงที่ไม่ได้เน้นการแต่งหน้าให้เรียบเนียนสวยงามเกินจริง
แต่เป็นรูปแบบการแต่งหน้าแต่งกายที่ต้องการให้มีความเรียบง่ายตามแบบวิถีพื้นบ้าน
และบางครั้งการแต่งหน้าแต่งกายก็เพื่อจะได้สอดคล้องกับเนื้อเรื่องที่นำมาแสดงเพื่อให้เกิดความสนุกสนาน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน